คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐมีข่าวดีมาบอกนะคะ
โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนคลับน้องการทัศนะนะคะ
พูดเลยว่านี่เดี๋ยวกำลังจะมีโชว์สุดพิเศษนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ฉลอง ห้าสิบ ล้านวิว เพลงคาถาขุนแผนแล้วหลวงพ่อโกยถวยค่ะ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญ
เพลงนี้ดังมากแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตนี้

แต่ว่าหนุ่มกันนพัฒน์ค่ะที่น้องการเนี่ยเขายกให้เป็นไอดอลนะ
ก็เตรียมชวนการมาร้องเพลงด้วยกันเหมือนกันนะคะ
ซึ่งล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะได้รับการยืนยันจากปากหนุ่มการเองเลยนะ
ว่ากันเนี่ยบอกว่าได้ดูคลิปที่น้องการเนี่ยเขามาออกรายการนะคะ
ซึ่งกันเนี่ยยังฝากบอกขอบคุณน้องการด้วยที่ชื่นชอบ

แล้วก็อวยพรให้ผลงานเพลงทุกซิงเกิลของน้องการทัศนะเนี่ยปังดังนะคะ
ส่วนโครงการจับไมค์โชว์ลูกคอคู่กันระหว่างกันนพัฒน์
แล้วก็การทัศนะนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
รู้แล้วครับเคยรู้แล้วครับผมรู้สึกดีใจมาก
แล้วก็ ขอบคุณน้องมากนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องจะดังมากเพลงน้องดังมากนะครับ
แล้วก็ติดตามผลงานน้องอยู่แล้วก็ดูเทปที่น้องที่น้องอัดนะครับ
แล้วก็ได้เห็นคำพูดหลายคำพูดที่น้องพูดถึงเรา

แล้วก็ขอบคุณน้องมากที่มีเราเป็นแรงบันดาลใจนะครับผมถึง
ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จทุกอย่าง
ที่น้องบอกว่าน้องฝันอยากร้องเพลงกับพี่กันนะครับ

กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีรูปแบบไหนดี เออ

รักดีนักร้องเขาแอบปลื้มกันเองด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้

เดี๋ยวเรือนขวัญเนี่ยจะไปเก็บภาพมาให้ดูด้วย

พรุ่งนี้นะคะต้องติดตามกันให้ได้นะคะ
สดหน้าจอบันเทิงไทยรัฐแน่นอนค่ะ